คุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งเป็นภาพชวนสงสัยขึ้นอีกแล้ว
ว่าตำรวจมาตั้งด่านตรวจตรงนี้และจะจับใครได้
หรือว่าจะตรวจใครคุณดูเขาบอกแบบนี้
คือชาวบ้านแชร์ภาพนี้ผ่านเฟซบุ๊ก
แล้วก็เป็นภาพที่ถูกแชร์ผ่านเฟซบุ๊คของสถานีตำรวจภูทรกุศุมานจังหวัดสกลนคร
เป็นภาพขณะตำรวจสายตรวจปฏิบัติหน้าที่ตั้งจุดตรวจกวดคันวินัยจราจร
ในภาพได้ระบุข้อความว่าขออภัยในความไม่สะดวกครับ
ตำรวจได้ตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร
ที่ถนนสายบ้านบอนบ้านเมืองเก่าตำบลนาโพอำเภอกุศุมาร
ซึ่งเป็นถนนสายที่เกิดอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิต
เพื่อเป็นมาตรการในการป้องกันและลดอุบัติเหตุนะครับ
ซึ่งจริงแล้วภาพนี้มีเพียงแค่การรายงานผลการปฏิบัติงานปกติ

ชาวเน็ตตาดีจับโป๊ะจับพิรุษ

ว่านี่มันทางไปทุ่งนาจะมาตั้งด่านตรงนี้เพื่ออะไร
หรือว่าจริงมันอาจจะรถผ่านเยอะแล้วตอนที่ถ่ายรูปนี้

แทบจะไม่มีบ้านคนเลยแทบจะไม่มีรถสักคัน
ที่ขี่และก็ขับผ่านตรงนี้

และนี่มาตั้งด่านเพื่ออะไรเป็นผลงานหรือเปล่า
คุณดูสิโค้งอันตรายใช้ความเร็วไม่เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็หลายคนในโซเชียลเขางง
ถ่ายภาพไว้เป็นผลงานเสนอนายแค่นั้นหรือเปล่านะฮะทีมงานของเราได้ไปสอบถามข้อเท็จจริงกับพลตำรวจตรีนิพนธ์พานิชเจริญผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครผู้การจัง
ก็ชี้แจงออกมาบอกว่าสาเหตุที่ตำรวจสพกุศุมาเนี่ย
ปฏิบัติหน้าที่บริเวณนั้นยอมรับว่าเป็นคำสั่งของผมเอง

เนื่องจากพบว่าจังหวัดสกลนครมีสถิติการเกิดอุบัติเหตุ
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นทุกวันทุกวันจนน่าตกใจ
โดยเฉพาะถนนสายรองหรือว่าถนนในชุมชน
มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและบางทีมากกว่าถนนสายหลักด้วยซ้ำนะฮะ
ก็เลยให้ตำรวจไปคุมเข้มถนนสายบรอง
แต่ในวันนั้นมีรถผ่านเส้นทางเพียงแค่สองคันเท่านั้น
เหรอคะและไม่พบมีผู้กระทำผิด
ก็แค่เตือนเรื่องสวมหมวกนิรภัยไป
ไม่มีใครโดนออกใบสั่งเพื่อจับปรับเลย
โดยยืนยันนะครับว่าหากว่ามีใครโดนเรียกตรวจหรือออกใบสั่งให้มาแจ้งที่ผู้กำกับการได้เลย
เพราะข้อเท็จจริงคือไม่มีการจับปรับแต่อย่างใด
และที่สำคัญก็เป็นการกวดขันวินัยจราจร
ในเส้นทางสายรองเส้นทางในชุมชน
ก็ถือว่าเป็นการป้องกันไว้ก่อน

เขาบอกไม่ปล่อยประละเลยสักเส้นทางเขาบอกแบบนี้
ขอให้เข้าใจการทำหน้าที่ของพวกผม